รัฐบาลก็ปลื้มนะนายกก็ดีใจ
ประชาชนก็พอใจในฐานะเจ้าภาพ
ที่ไทยเป็นเจ้าภาพที่ดีนะฮะแล้วก็มีความสำเร็จร่วมกันนะครับ
แต่สิ่งที่ต้องจับตามองหลังจากนี้ก็คือ
เรื่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
กับเส้นทางทางการเมืองดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ

ประเมินจากสื่อมวลชนจากหัวข่าวหนังสือพิมพ์
ก็พอประเมินให้เห็นภาพได้มีสองสามเรื่อง
หนึ่งรัฐบาลปลื้มประชาชนพอใจ
จัดเอเปกยิ่งใหญ่กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ
หัวข่าวที่สอง จุรินทร์ย้ำไทยประสบความสำเร็จ
หัวข่าวที่สามซาอุดีดึงบูมเศรษฐกิจท่องเที่ยว
ทูตแย้มจ้างแรงงานเพิ่ม
นี่มองผ่านผ่านจากหัวข่าวสื่อมวลชน
เพื่อให้เห็นภาพว่าสื่อเขามองปรากฏการณ์ประชุมเอเป็กยังไง
ความสำเร็จมองได้จากหลายมุมครับ
มุมของการบริหารจัดการประชุม
อันนี้ก็ได้รับประสบความสำเร็จราบรื่นทุกอย่าง ยิ่งใหญ่
มุมของเนื้อหาจากการ ประชุม

ผลพวงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
โดยเฉพาะกับเรื่องเศรษฐกิจ

อยากจะจ้องจับจ้องไปเรื่องนี้ไปที่ประเทศซาอุ
ทำไมจึงให้ความสำคัญกับประเทศซาอุ
เพราะเราจะได้ผลประโยชน์
จากการเดินทางมาคราวนี้มากที่สุด
ฟังจากเอกอัครราชทูตไทยประจำซาอุ
ชื่อคุณดอนคุณดามบุญธรรม
ท่านพูดถึง กรณีที่ การเสด็จเยือนไทยของเจ้าชายมูฮัมหมัด บินซัลมาน
ซึ่งเป็นทั้งมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีซาอุ
ซึ่งมาเยือนครั้งแรกในรอบสามสิบสองปี
เขามากันทั้งหมดเนี่ยระดับรัฐมนตรีเกือบสิบคน

ภาษณ์ของท่านทูตท่านบอกอย่างนี้
การเสด็จเยือนครั้งนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง
เพราะพระองค์เสด็จเยือนหลายประเทศในภูมิภาค
แต่ทรงประทับอยู่ในไทยนานที่สุด
ฝ่ายซาอุกระตือรือร้นอย่างมาก
มีการขอวีซ่าให้กับคณะที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมการเสด็จมามากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน
ถ้ารวมถึงคณะล่วงหน้าที่เดินทางมาเตรียมการเสด็จเยือนพระองค์ด้วย
คุณดามบอกว่าความสำคัญที่ซาอุดีให้กับการเสด็จเยือนในคราวนี้
ยังเห็นได้จากที่รัฐมนตรีและบุคคลระดับสูงที่ร่วมเดินทางมาจำนวนมาก
มีผู้แทนระดับรัฐมนตรีสิบคน นี่ เป็นประเทศเดียวที่มีระดับรัฐมนตรีสิบคน
แสดงให้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับประเทศเรา
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีรัฐมนตรีหลายคนเดินทางล่วงหน้ามาแล้ว
รัฐมนตรีแรงงานรัฐมนตรีเกษตรรัฐมนตรีการลงทุน
ท่านทูตบอกว่า เสด็จ มกุฎราชกุมารทรงแสดงความชื่นชมที่ได้รับเชิญเป็นแขกพิเศษ
พูดคุยกับผู้นำเอเป็ก ฝ่ายซาอุดีมีความประทับใจมาก
ทีนี้ถามว่าเนื้อหาสาระข้อตกลงที่จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยมียังไง
นอกจากเรื่องแรงงานอันนี้ทราบกันอยู่แล้ว
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการท่องเที่ยว
ทีนี้ความร่วมมือด้านอื่นมีอะไรตรงนี้ ท่านต้องให้ความสำคัญเพราะจะเป็นประโยชน์กับประเทศ
ท่านบอกว่าฝ่ายซาอุยังอยากที่จะร่วมมือกับไทยโดยเฉพาะเรื่องพลังงานสีเขียว
ซึ่งซาอุมีองค์ความรู้ด้านนี้เป็นอันดับต้นๆของโลก
ได้มีการลงนามความตกลงด้านพลังงานสามฉบับกับปตท.และการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ฝ่ายซาอุเสนออยากให้ไทยเป็นฮับเรื่องพลังงานสะอาดในภูมิภาค
นอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องความมั่นคงทางอาหารที่ไทยเป็นประเทศส่งออกอาหารและสินค้าเกษตร
การเพิ่มมูลค่าการลงทุนลดอุปสรรคในการไปมาหาสู่ของนักธุรกิจในอนาคต
สรุปก็คือโอกาสความร่วมมือระหว่างสองประเทศมีอยู่มากมายถ้าเราเล่นเป็น
เพราะฝ่ายสะอุดเปิดโอกาสให้ไทยเกือบทุกด้าน
แต่ไทยต้องกระตือรือร้นเพราะว่าคู่แข่งมาก
นี่เรื่องเอเป็กที่เราประเมินได้ว่าประสบความสำเร็จ
ทีนี้ จบเอเป็กแล้วเนี่ยมาดูเรื่องการเมือง
ช่วงก่อนจะมีการเอเป็กมีคำถามหลายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเมือง
แต่ได้รับคำตอบว่าให้เสร็จเอเป็กก่อน
นายกรัฐมนตรีตอบคำถามว่าจะเอายังไงในทางการเมือง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะตรงไปหรือจะถอยหลังหรือจะอยู่กับที่
ตอบว่าเอาไว้ให้เสร็จเอเป็กก่อน

พอเอเปกเสร็จ การทวงคำถามก็ตามมาโดยเฉพาะประเด็นของพลเอกประยุทธ์
ว่าท่านจะเดินหน้าต่อ หรือวางมือ
ถ้าจะเดินหน้าต่อเดินไปเส้นทางไหน
เดินไปกับพรรคพลังประชารัฐหรือเดินไปกับพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งเป็นพรรคใหม่
อันนี้ เป็นคำเฉลยที่นายกยังไม่ได้เฉลย
แต่ตอนนี้เนี่ยต้องตอบแล้วครับ
ถ้าเราดูเกมโชว์เนี่ยพิธีกรบอกว่าต้องตอบแล้วครับ

คำตอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะได้รู้กัน
เพราะตอนนี้จะเป็นเงื่อนไขทางการเมืองว่า ประเทศไทยรัฐบาลไทยในคราวหน้าจะเป็นยังไง

แต่ว่าระยะที่ยังไม่มีคำตอบลองดูทีละมุม
มุมของพักพลังประชารัฐ คุณวีรกรคำประกอบออกมาอีกแล้ว
นี่สสอาวุโสจากนครสวรรค์
คุณวีรกรคำประกอบบอกว่าถ้าหากมีการเลือกนายกในสภาผู้แทนช่วงเดือนกรกฎาคมปีหกหก
ผลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกอยู่ได้หนึ่งปีเก้าเดือนดูแล้วไม่คุ้ม
เพราะหลังจากหนึ่งปีเก้าเดือนไปแล้วต้องมาโหวตเลือกนายกกันมาอีก
สู้ให้ท่านมาแตกมือแบ่งกันทำงานกับพลังประชารัฐ
ก็คือให้เข้ามาเป็นรองนายกเพราะพลังประชารัฐจะเสนอบิ๊กป้อมเป็นนายก
เข้ามาเป็นรองนายกบารมีก็ยังคงมีมากเหมือนเดิม
มาอยู่ช่วยบิ๊กป้อมดีกว่าไปอยู่กับพรรคใหม่
เพราะพักใหม่ยังไม่รู้ว่าจะได้คะแนนสอสอเข้ามาเท่าไหร่
จะเข้ามากี่คน ถ้าเข้ามาได้ไม่ถึงยี่สิบห้าคนหมดสิทธิ์เสนอ
นี่เสียงจากคุณวีรกรออกมาย้ำอีกทีนึง ว่า
อยากจะบอกไปถึงพลเอกประยุทธ์ให้ตัดสินใจมาร่วมเดินทางกับพรรคพลังประชารัฐ
แล้วยอมรับที่จะเป็นรองนายกรัฐมนตรีให้บิ๊กป้อม
เพราะถ้าเข้ามาเป็นเองหนึ่งปีเก้าเดือนพ้นหน้าที่ ก็จะฉุกละหุกอีกครั้งหนึ่ง
คุณวีระกรว่าอย่างนี้แต่ในขณะเดียวกันนักวิชาการ จากสถาบันพระปกเกล้าคนหนึ่งชื่อดรสติธร
ธนานิติโชติ ดรสดิธรบอกอย่างนี้
พูดได้ว่าพลเอกประยุทธ์ไปกับพรรคใหม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาเป็นรัฐบาล
และเป็นนายกดีกว่าจะไปต่อกับพรรคพลังประชารัฐที่กลุ่มการเมืองบางกลุ่ม
อาจจะสบายใจที่จะไปต่อกับ
พลเอกประยุทธ์มากกว่า นี่คือเรื่องที่พลเอกประยุทธ์ต้อง
ตัดสินใจ และมีคำตอบว่า ตกลง ท่านจะเอายังไง
อกจากนั้นก็ต้องคอยดูข่าวจากศาลรัฐธรรมนูญ
อีกสองสามเรื่องตัดสินเรื่องพรบพรรคการเมือง
พรบเลือกตั้งจะหารหนึ่งร้อยหารห้าร้อยจะมีบัตรสองใบ
ตามที่เสนอไปหรือไม่ตรงนั้นก็เป็นอีกหนึ่งประเด็น
ที่จะเป็นองค์ประกอบว่านายกจะตัดสินใจยุบสภาหรืออยู่ครบเทอม
ถ้ายุบสภายุบตอนไหนแต่ว่าเรื่องนั้นไม่สำคัญครับ
สำคัญที่สุดคือคนจ้องดูว่า พลเอกประยุทธ์ จะเอายังไง
แต่มีคนฝากเยอะครับบอกว่าระยะที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ย
อยากให้พลเอกประยุทธ์ดูการเลือกตั้งที่มาเลเซีย
ดูการเมืองของมหาธีมหาธีนี่ยิ่งใหญ่มากนะครับ
เป็นนายกมาแล้วหลายสมัยได้รับการเลือกตั้งมาตลอด
เมื่อวานนี้ผลออกมาสอบตกครับ ยับเยินที่สุด
เคยยิ่งใหญ่ในอดีตแต่พอถึงจุดหนึ่งจุดเปลี่ยน
สอบตกในพื้นที่ที่ตัวเองเคยชนะการเลือกตั้ง
ก็แปลว่าการเมืองพอถึงจุดหนึ่งแล้ว การเมืองมันเปลี่ยน
ความรู้สึกนึกคิดเปลี่ยน เด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เข้ามามีบทบาทมากขึ้น
เขาก็เลยบอกว่า พลเอกประยุทธ์ดูมหาธีไว้เป็นตัวอย่าง
ว่าระหว่างจะเดินหน้าต่อกับบอกว่าพอแล้ว อันไหนจะดีกว่ากัน
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ